ไปกินอาหารอิตาเลียนกับพิซซ่าที่แสนอร่อย
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
นี่เลยครับพาไปร้านนี้พิซซ่าบิ๊ก

พิซซ่าบิ๊กบิ๊กใหญ่คำโตโอ้โหรสชาติมาเต็ม

พิซซ่าบิ๊กนะฮะตั้งอยู่แถวริมถนนทางหลวงหมายเลขสิบ
พิศนุโลกลมศักดิ์หมู่สามบ้านบ่อตำบลวังนกแอ่น

เขาบอกว่าที่นี่มีวิธีในการทำพิซซ่าแบบโบราณนะ
ก็คือเตาถ่านของแท้ของจริงในการอบพิซซ่านั่นเองครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะเตาถ่านของเขาแต่ดูบรรยากาศไปรอบก่อนดิ
บรรยากาศดีมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วช่วงหน้าหนาวอย่างนี้
ไปรับลมหนาวดิลมหนาวกระแทกหน้าทีนี้หน้าแห้งเลยนะ
เล่าให้เราฟังนะว่าร้านของเขาเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำพิซซ่ามาอย่างยาวนาน
สูตรต่างๆในจากอิตาลีนะ อืม
พูดตรงก็คืออิตาเลียนอิตาเลียนนี่แนะ

ร้านของเขาเนี่ยนะฮะเปิดมาแล้วเนี่ยก็มีลูกค้ามากันเยอะ
แล้วเขาชอบพิซซ่าของที่นี่มาก
ร้านเขาเนี่ยจะเด่นในเรื่องของแป้งพิซซ่าที่มีความเหนียวนุ่ม
พร้อมทั้งมีซอสพิซซ่าสูตรพิเศษที่มีความเข้มข้นไม่เหมือนที่อื่น
แต่ละที่นะพิซซ่าแน่นอนฮะตัวแป้งเป็นเอกลักษณ์
อย่างที่สองซอส ซอสนี่ต้องเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครรสชาติต้องแตกต่างอืมใช่
แล้วดูดิดูเขานวดดูเขานวดโอ้โหนวดแป้งพิซซ่าได้ดูแบบฉมังมากเลยนะ
แล้วนอกจากนี้นะฮะทางร้านเขาเนี่ยยังใส่วัตถุดิบแบบจัดแน่นจัดเต็มลง
ชีสสิหน้าพิซซ่าคุณดูเขาโรยลงไปดิ
จุกแน่นลูกค้าที่มาทานชื่นชอบกันเป็นแถว
เมนูพิซซ่าที่ทางร้านเนี่ยนะแนะนำและนำเสนอ ชื่อว่า ค่ะ ว่า
เขาบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยนะ
เมนูที่ต้องสั่งไงก็คือจะใส่ซอสมะเขือเทศ
มอสซาเรลล่าชีสสลามี่พริกไทยค็อกเทลหมู
รวมไปถึงไข่ใส่ลงไปด้วย

อย่างนั้นนะไม่แน่ใจเขาตีผสมอะไรยังไงอะโอ้โหแล้วทางร้านเขาขายนะในราคาที่ไม่แพง
เอาจริงพิซซ่าเนี่ย ปกติมันก็จะสองสามร้อยละถาดหนึ่งอะ
ที่นี่ขายถาดหนึ่งนะสองร้อยสิบห้าบาท ถ้าเป็นพิซซ่าเตาฟืน อืม
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเต้าฟืนแท้ๆอย่างเงี้ย กับราคาแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าถูก
ถูกจริง จริงเพราะปกติถ้าเป็นพิซซ่าเตาฟืนแบบนี้อย่างน้อยสามร้อยกว่าบาท
ถูกน้องใบตอง ใช่แล้วล่ะครับ ใช่ค่ะแล้วนี่แผ่นใหญ่ด้วยนะคะ
มีโอกาสลองไปทานกันดูเนาะชาวพิษณุโลกเมืองสองแฟร์ จ้ะ
พิซซ่าบิ๊กจังหวัดพิศนุโลก สองแควไปทานกันดูบ้านผม โอ้โห
ได้มีอะไรอร่อยแบบนี้ทานนะน่าอิจฉานะจ๊ะ เบอร์โทรเราขึ้นให้แล้ว
แล้วตอนนี้วังทองกำลังเด่นอากาศดี แล้วทำไมคุณไม่กลับบ้านบ้างอะ